ส่วนที่จังหวัดเลยอันนี้หนักฮะเพราะว่าเป็นครูผู้ชายที่ไป ล่วงละเมิด
พยายามไปลวนลามลูกศิษย์ผู้ชาย แล้วโดนกันหลายคน
ผู้ปกครองก็ทยอยทยอยออกมาร้องเรียนนะครับ
ทางผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับ
มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับบอกว่าลูกชายถูกครูประจำชั้น ที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเขาสอนทั้งมหนึ่งและมสี่สอนวิชาคณิตศาสตร์กระทำอนาจารย์ด้วยการมาลูบคลำตามร่างกาย
จับหน้าอกก็มีจับอวัยวะเพศก็มีบางคนถึงขั้นถูกชวนไปมีเพศสัมพันธ์ก็มี
นักเรียนทนไม่ไหวเขาก็มาบอกพ่อบอกแม่นะครับ ถึงขั้นไม่อยากไปเรียนหนังสือเลยก็มีนะครับ
กลุ่มนักเรียนที่เขาถูกกระทำเนี่ยเขาระบายความรู้สึกในกลุ่มไลน์กัน
ปรากฏว่าเอาโดนกันหลายคน วันนี้มีผู้ปกครองนักเรียนชายอายุสิบสองปีคนหนึ่งที่อยู่มหนึ่งนะครับ
มาร้องเรียนเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ที่ร้องเรียนเนี่ยอยู่ม สี่ วันนี้อยู่ม หนึ่งนะครับ
โดยผู้ปกครองบอกว่าลูกชายของเขาบอกว่าครูประจำชั้นจะชอบมาทำเขาในเวลาที่เขาเผลอ
มีเจตนาจะใช้มือมาจับที่ขามั่งต้นขาบ้างลูกชายก็พยายามบ่ายเบี่ยงจะหลีกเลี่ยง
แล้วก็ระมัดระวังตัวเองก็เลยโดนน้อยหน่อยน้อยกว่าคนอื่น
ส่วนคนอื่นเนี่ยที่ไม่ค่อยระวังตัว โดนหนักทุกวันนี้เวลาลูกชายไปโรงเรียนก็จะเกิดความวิตกกังวลว่าจะโดนทำหรือไม่
จนต้อง ระวัดระมัดระวังตัวตลอดเวลาแล้วเมื่อวานนี้ก็มีผู้ปกครองนักเรียนพร้อมกับนักเรียนชายที่เสียหายมาร้องเรียนอีกหนึ่งคนนะครับ
เมื่อวานนี้ร้องไปแล้วว่าถูกครู ที่เป็นครูประจำชั้นชั้นม สี่นะครับสอนวิชาคณิตกระทำอนาจารด้วยการมาลูบคลำหน้าอกมาจับอวัยวะเพศ
แล้วชวนไปมีเพศสัมพันธ์ลูกชายกลัวถึงขั้นไม่กล้าไปโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้รับความเสียหายบอกว่าลูกชายอายุสิบห้าปี
เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกกระทำอนาจารย์จากครูคนนี้ ซึ่งครูคนนี้เป็นครูประจำชั้นนักเรียนทั้งม หนึ่ง และม สี่ มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ทำอนาจารย์ลูกศิษย์ลักษณะเหมือนกับหมาหยอกไก่ทีเล่นทีจริงที่ผ่านมาเคยมีนักเรียนถูกทำอนาจารย์หลายคนมีพฤติกรรมแตกต่างกันไปที่ถูกทำนะครับ
แล้วทำแบบนี้มาหลายปีเด็กนักเรียนไม่กล้าบอกผู้ปกครองหรือว่าผู้บริหารของโรงเรียน
เนื่องจากเคยมีผู้ปกครองไปร้องเรียนกับทางผู้บริหารโรงเรียนแล้วแล้วสุดท้ายก็แค่ยอมความกัน แค่ลงบันทึกเอาไว้กับทางโรงเรียนเท่านั้น อืม
ส่วนเด็กนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าเคยถูกครูผู้ชายคนนี้ทำอนาจารย์ตั้งแต่อยู่ชั้นม .หนึ่ง
ล่าสุดเขามาอยู่ม สี่ แล้วก็ยังถูกอีกมีเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันถูกทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนะครับไปสอบถามเรื่องนี้จากทางผอโรงเรียน
พอบอกว่าหลังจากรู้ข่าวก็สั่งพักการสอนของครูคนนี้ไปแล้วนะครับ
โดยให้ มาเป็น โดยให้พักการทำหน้าที่ไปโดยไม่มีกำหนดเบื้องต้นทราบว่าตอนนี้ครูคนนี้อยู่ระหว่างการไปสงบจิตใจ
วิเคราะห์ตัวเอง ว่าได้ทำอะไรลงไป แล้วตอนนี้โรงเรียนก็จัดหาครูคนอื่นมาสอนแทนแล้ว
เพื่อไม่ให้กระทบกับจิตใจของเด็กนักเรียนก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็จะติดต่อไปสอบถามข้อที่จริงกับครูคนนี้แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้
พอบอกไม่ยอมรับโทรศัพท์เลยบอกแค่ว่าขอไปสงบจิตสงบใจไปวิเคราะห์ตัวเอง
ขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
ว่า ครูคนนี้เคยมีประวัติลักษณะแบบนี้มาแล้ว แต่ทางผู้ปกครองตอนนี้ยังไม่ได้มาแจ้งกับทางโรงเรียน
ถ้าทางผู้ปกครองมาแจ้งก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจวันพรุ่งนี้จะเชิญผู้ปกครองของเด็กที่เสียหายมาสอบถามข้อเท็จจริง
และจะเร่งดำเนินการตรวจสอบให้เพื่อยุติปัญหานี้
ส่วนผู้ปกครองของเด็กนะครับ บอกว่าพอรู้ข่าวว่าพักงานครูคนนี้ไปแล้วก็พอใจนะครับ
ที่มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแต่ถ้าผลการตรวจสอบสอบสวนไม่มีความคืบหน้า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะไปแจ้งความ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือเขาเคยแจ้งทางโรงเรียนแล้วไม่ได้เรื่องไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องสื่อมวลชน ค่ะ